อะไรที่เราสามารถจับมาแต่งตัวได้บ้าง

ใส่กระโปรงกระโปรงลายดอกฟูฟ่องแบบนี้มัน

อุทัยกลายเป็นความฮือฮา
เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์ภาพในเฟซบุ๊ก
โอ้โหนี่ฉันเลี้ยงอุทัยของฉันนะฮะ
เจ้าคางคกเจ้าคางคกชื่อว่าอุทัยนะฮะ

มีโบสวยงามแบบนี้ตัดเย็บมาเพื่ออุทัยโดยเฉพาะ

เขาเขียนว่าอุทัยพี่สาวหัดเย็บชุดกระโปรง
แต่เพราะมือใหม่เลยยังไม่ลงตัวสักที
ระหว่างนี้ขอลองท่ากับนางแบบซะหน่อย

อุทัยลูกอุทัยกินข้าว
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังผู้โพสต์นะฮะ
นางสาวนรินทิพย์จามรุวัฒนประดิษฐ์อายุสามสิบปีเขาเป็นเจ้าของอุทัย

คือผู้หญิงคนนี้เขาชอบการเลี้ยงสัตว์แปลกสัตว์เลื้อยคานอย่างกิ้งกา

กิ้งก่าเหมือนมีมีเขาแหลมอะคุณ
เอาออกไปผึ่งแดดให้อาหารหน้าบ้านก็มีคางคกกระโดดมาจากสนามหน้าบ้านหลายตัว
ก็เลยโยนอาหารให้กับคางคกกินแล้วก็จับมาเล่น

ไปนานไปเออมันมีเจ้าประจำคางคกมาบ่อยสามตัว
แล้วก็มาเล่นกับเธอก็เลยเอามาเลี้ยงซะเลย

นี่ ชื่อเจ้าทองเ จ้าเสียงใสเจ้าอุทัย ป้อน หนอนป้อนแมลงให้

แต่ว่าเจ้าเสียงใสกับเจ้าทองตายไปแล้ว
เหลืออุทัยอายุยืนอยู่ตัวเดียว
ปลายเดือนธันวาคมระหว่างที่ทำความสะอาดบ้านอยู่
พบว่ามีคางคกกระโดดออกมาจากกำแพงที่มีรอยแตก
ก็จำได้ว่าเฮ้ยอุทัยนี่นะ

แต่มันผอมมากก็เลยให้มันกินหนอน
อุทัยค่อนข้างเชื่องก็เลยนำมาเลี้ยงในกล่องซะเลย
เหมือนทำเป็นแบบจำลองแบบธรรมชาติระบบนิเวศ

ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง

ก็เลยทดลองตัดชุดให้กับอุทัยใส่

พร้อมกับย้ำว่าอันนี้แค่ถ่ายภาพ
ให้มันน่ารักพอถ่ายเสร็จก็ถอดออก
ให้มันอยู่ตามธรรมชาติเท่านั้น
เธอก็บอกว่าที่กล้าจับเนี่ยไม่กลัวพิษเนี่ย
เพราะว่าเคยดูสารคดีชีวิตสัตว์มา
ทำให้รู้ว่าถ้าเราไม่รบกวนมันนะฮะ